ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน
จะเดินตามฝัน

ด้วยแรงที่มี
ขอเพียงเธอ
รออย่าลาอย่าล้างไมตรี
เป็นคู่ชีวิต
ในยามที่มีวันนั้น
เพลงนี้พอมาเป็นเด็กร้องมันก็ได้อารมณ์ไปอีกแบบหนึ่ง

แต่ว่าดูเขามุ่งมั่น ดูเขามุ่งมั่นที่จะ ใช่ครับ
เพื่อคนที่เขาต้องดูแล

พร้อมนะครับ พร้อมนะ พร้อมนะ

สำหรับเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท
พี่ออโต้ ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
และสำหรับเพลงที่สามมูลค่า สี่หมื่น บาท

นี่แหละฮะสำเร็จ

ร็จเนี่ยมันเป็นอย่างนี้มันเป็นรสชาติของมันเป็นอย่างนี้หอมหัว
จากเพลงของใคร
ครับ เพลงของก๊อตจักรพันธ์ครับ รู้จักครับ รู้จักก๊อตจักรพันธ์ไหม
นี่แล้วเขารู้จักออโต้
ต้องมีสักวันนะครับก็เป็นเพลงที่นิยมใช้ประกวดเพลงหนึ่งเลยทีเดียวนะฮะของคุณก๊อตจักรพันธ์
จากร้องเพลงจนมาทำให้ได้มีสตังค์ได้ตามเป้าเนี่ยได้เงินทุนไปสู้ชีวิตแล้ว
ทำขนมขายออโต้ที่บ้านทำขนมอะไรบ้างเนี่ยเจ๊ปรุงอะไรให้ขาย

ขนมกั้วขนมตาลครับ นึ่งเสร็จแล้วแล้วก็ขี่รถถีบขายตามหมู่บ้านครับ
แล้วทำไมต้องถีบจักรยานไปขายขายหน้าบ้านเราหรือแถวนั้นดีกว่าไหม
ที่ไปขายเพราะว่ามันเร็วกว่าครับ
อยู่หน้าบ้านคนอาจจะเดินมาไม่ถึงเราปั่นจักรยานไปขายดีกว่าไหม
ใครเป็นคนคิดเรื่องนี้หรือว่ายายเจี๊ยบบอกหรือว่าออโต้คิดได้เอง

แต่ปั่นจักรยานมันต้องเหนื่อยมากเลยนะ ปั่นไปอย่างเงี้ยปั่นไปแล้วระหว่างปั่นทำอะไรมั่ง

ตะโกนว่าเอาขนมกล้วยขนมตาลไหมครับ
แล้วเวลาไปขายเคยมีพลาดพังไหมรถรถล้มขนมหกหมดเลยมีไหม

มีค่ะ อ่า
มีหมาไหมมีหมาไล่กัดไหมมีไหม เอออันเนี้ย
เคยมีไหม เคยปะ แผลยังมีอยู่เลยค่ะ
เนี่ยเหรอมันทำไงหมามันทำไงกับเรา เราปั่นจักรยานปุ๊บมันมายังไง โอ้นี่นี่
มันมาวิ่งมาขบขบ แล้วเอารถล้มแล้วก็วิ่งหนีมาขบ
เหรอ แล้วมันก็หนีไป หรือเราหนี เรา เราหนีครับ
พอจักรยานล้มเราก็วิ่งหนีมันอีกเหรอ แล้วเขาทำยังไงให้มันกลัวมันหนีเราไปได้
ปลากุ้นหินครับ เออ นี่เขายังรู้จักป้องกันตัวเอง มาคุยเรื่องหมากันได้ไงเนี่ย
เอาล่ะอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของการประจนภัยในการทำงานของพี่ออโต้
ไม่ใช่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องมีความยากลำบากในการที่จะหาเงินมานะครับ
ก็นับว่าออโต้ก็ได้ทำหน้าที่อย่างดีที่สุดแล้วทีนี้ มาถึงเรื่องซีเรียสกันสักนิด

คือเราเคยถาม ออโต้แล้วว่าถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่จริงเขาเนี่ยมารับไปเนี่ย
เขาจะทำไงเขาก็บอกเลยว่ายืนยันเขาไม่ไปเขาจะอยู่กับคุณยายเจี๊ยบ
แต่ถ้าเป็นคุณยายเจี๊ยบล่ะครับเกิดลูกสาวกลับมาเขามีอะไรที่ดีขึ้นแล้วมีความมั่นคง

และทีนี้ถ้าเกิดว่าวันเวลามันผ่านพ้นไปเรื่อยนะครับคุณยายเจี๊ยบ
เกิดวันหนึ่งคุณยายเจี๊ยบไม่ไหวแก่มากแล้วเดินเหินอะไรไม่ไหวจะทำยังไงครับ
ก็เกิดวันหนึ่ง ยายไม่มี ยายไม่ได้อยู่กับพี่โต้แล้ว พี่โต้ต้องช่วยเหลือตัวเองพี่โต้ได้ อืม
ถึงให้เขาเรียกว่าพี่โต้
หนูชื่นชมยายเจี๊ยบอย่างหนึ่ง
ในการสอนให้เขาดูแลตัวเอง
ยิ่งรักเขามากก็ต้องฝึกให้เขาได้ช่วยเหลือตัวเองให้ได้มากที่สุด
สอนให้เขาทำนู่นทำนี่เนี่ยเป๊กว่าอนาคตของเขาจะไม่ลำบาก
แต่จริงแล้วพี่ออโต้เนี่ยแทบจะไม่ได้สอนนะคะ
เขาจะสังเกตเองทำเองทุกอย่าง
กวาดบ้านถูบ้านวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย
ที่นอนนี่นะพี่เป๊กแบบเอาเหรียญบาทโยนได้เลย
ตึงเลย ค่ะ
ทำไมถึงทำอะไรแบบนั้นด้วยตัวเองโดยที่ไม่ต้องมีใครบอก

สมองบอกให้ทำครับ สมอง สมองบอกให้ทำ
เรามาแข่งขันกันต่อเลยนะครับในเกมของเรา
ตอนนี้ พี่ออโต้นะครับมีแล้วแน่ตามเป้าสี่หมื่นบาทนะครับ
ผ่านไปแล้วสามเพลงมาถึงเพลงที่สี่
พร้อมกับตัวช่วยอีกหนึ่งตัวช่วยยังไม่ได้ใช้นะครับ
เพลงนี้มีมูลค่าเท่าไหร่ครับ
ถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาทมาได้เลยครับ
ตั้งแต่เริ่มเกมมานี่ยังไม่มีเพลงเร็วเลยเพลงนี้เร็วมาก
แล้วดูพี่โต้เนี่ยเป็นคนต่อนยอนตะต่อนยอนมากเลย เพลงเร็วอย่างนี้เราถนัดหรือ เปล่า ไหวไหมเนี่ย อ่า ถนัดครับ
เพลงนี้เขาร้องเร็วนะ ร้องแบบ โอ้โหจะจะตามทันไหมเนี่ย เคยร้องมาก่อนป่ะครับ บางครั้งก็เคยครับ แล้วบาง
ครั้งที่ไม่เคยนี่บ่อยไหมครับ บ่อยอยู่นะแล้วทีนี้จะรู้ได้ยังไงว่าพี่โต้จะร้องได้ถูกหมดทุกคำอะเพลงนี้ บ่อยครับ

มันเร็วนะ เฮ้ย พี่โต้ลองไม่ได้นะตอนนี้เรามีสี่หมื่นแล้วถ้าลองแล้วมันผิดเหลือสองหมื่นเลยนะ ลองดูครับ

ต้องร้องเพลงนี้ให้ได้แล้วบอกว่าสู้

เพลงเก่งของเราที่ให้ไว้คือเพลงอะไร

แต๋วจ๋าเนี่ยไอ้เพลงแต๋วจ๋าเนี่ยยังอยู่ในนี้
เพลงเก่งเผื่อเปิดได้เจอก็ร้องเพลงนี้แทน

เพราะว่าถ้าเปิดมาแล้วมันไม่ใช่มันเหลือตัวเดียวเลยนะ

เพราะฉะนั้นเราต้องชัวร์ว่าเราร้องได้บ้าง

ไม่รู้นะแต่ต้องตัดสินใจด้วยตัวเองเพราะว่าพอถึงตอนร้องแล้ว
พี่เป๊กก็ไม่ได้ช่วยโอโต้โอโต้ต้องช่วยตัวเอง

อันแรกตัดสินใจก่อนว่า

ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สี่นะครับ
เพลงนี้มีมูลค่า หกหมื่น บาท

จะสู้หรือจะหยุดครับ
ตกลงว่าสู้หรือหยุดครับ
สู้ครับ สู้

เรามีสิทธิ์ที่จะได้

พี่ออโต้เหลืออยู่หนึ่งแผ่นป้ายที่มีสิทธิ์ใช้ได้นะครับ

ใช้ใช้ใช้ใช้ใช้ใช้ใช้

ใช้ครับ ใช้ครับ

ตอนนี้ มาถึงการตัดสินใจครั้งสุดท้ายแล้ว
เพราะจะไม่มีการตัดสินใจอะไรอีกแล้ว
คือการตัดสินใจเลือกแผ่นป้าย

คือแผ่นที่สองโทรหาคนรู้จัก
และแผ่นที่สี่ข้ามเพลงนี้ไปเลย

ไม่ใช่ร้องผิดได้หนึ่งคำ

ตอนนี้เหลืออยู่สองอัน
แต่ออโต้เลือกแผ่นที่สาม
แผ่นที่สามก็คือเพลงเก่ง
เลือกได้เจ๋งต้องใช้ภาษาวัยรุ่นนิดหนึ่งเจ๋งมาก
มาในจังหวะที่ถูกต้อง
หมายความว่าออโต้จะใช้เพลงเก่งเป็นเพลงที่สี่แทน
แต่กฎิกาคือเหมือนเดิมห้ามร้องผิด
แม้จะเป็นเพลงเก่งของตัวเองไม่ใช่ว่าร้องผิดได้ร้องผิดก็ไม่ได้
คิดอะไรอยู่ตอนนี้อยากรู้ในเด็กวัยแปดขวบ

ร้องให้เหมือนที่เราฝึกซ้อมมาไม่ต้องไปกังวลอะไรมันมากนะครับ
เคทำตามที่สมองสั่งอย่างที่บอกนะครับร้องให้ได้นะ

ผมรักยายเจี๊ยบครับ ค่ะ
รักค่ะพี่ออโต้ค่ะ พวกเราทุกคนก็
รักพี่ออโต้นะครับอยากให้พี่ออโต้ประสบความสำเร็จ
นำหกหมื่นบาทกลับเชียงใหม่พร้อมยายเจี๊ยบให้ได้
และมาถึง เพลงนี้ครับเพลงที่สี่ มีมูลค่า หกหมื่นบาทครับ
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สี่เพลง มาครับ

พี่หลงรักแต๋วมานาน ทุกวันคิดถึงคนดี แต๋วไม่ปราณีพี่บางหรือไร
แต้วเอ๋ยก่อนนี้พี่เคยมีน้องอยู่ไกล
เดี๋ยวนี้แต๋วจากไปไกล ทิ้งพี่ให้โศกอะไร แต๋วไปอยู่ไหน ไม่บอกพี่เลย
พี่หลงรักแต๋วมานาน เห็นใจพี่เธอตาหวานอย่าทรมานด้วยการเฉยเมย
กลับมาเถอะนะที่รัก

สีสามเชย แต้วเอ้ยเห็นใจหน่อยสิ
แต้วจ้า กลับคืนบ้านนาเถอะนะขวัญพี่
แต้วผิดพี่ให้อภัย ถึงใครก็ไม่ปราณี
กับเถิดคนดีพี่ยังต้องการ ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่ง